มวยรองคู่เอกเราวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ
ไวไฟชห้าพยักษ์เป็นฝ่ายชนะเทคนิเกิลน็อกเอาท์ไปในยกที่สาม
ด้วยเวลา หนึ่ง นาที ห้าสิบห้า วินาทีทำดีอย่างนี้ครับ
รับไปเลยครับ สามพัน บาทจากกาวซีเมนต์ตาจระเข้เขียวครับ
ท่านผู้ชมครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะครับในศึกยอดมวยไทยรัฐนั้น
ถ้าคู่เปิดหัวมีการนับน็อกแตกเกิดขึ้นเมื่อไหร่คู่มวยในวันนั้นถือว่าเฮี้ยนจริงๆครับ
และสุดท้ายแล้วนะครับคู่มวยหลังจากที่คู่นำรายการจะเกิดขึ้นนะครับ
ก็มีการนับไปถึงสองคู่มีการน็อกไปถึงสองคู่แล้ว
ผู้นำรายการวันนี้นับน็อกแตกเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับกางเกงสีแดงไฟป่าสอนรงฤทธิ์ครับ
น้ำเงินนั้นก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์นะครับท่านผู้ชมมาที่กางเกงสีน้ำเงินก่อนนะครับ
ในฐานะที่เป็นเจ้าถิ่นเพราะว่าชกในศึกยอดมวยไทยรัฐมาหลายครั้งแล้วนะครับ
หลายคนบอกว่ากล้องนครบานนั้นเป็นสิงห์สนามหลวงชกกับมวยฝรั่งเก่ง
แต่ถ้ามวยไทยช่วงหลังฟอร์มตกลงไปนิดหนึ่งเป็นยังไงครับ
อ่าครับก็เรื่องจากเรียนหนังสือเพิ่งจบครับป.ตรีแล้วก็งานมันเยอะครับ
ก็เลย ไฟล์นี้มั่นใจครับเต็มที่ครับผม
และการฟิตซ้อมก่อนที่จะมาชกในวันนี้การฟิตซ้อมเตรียมตัวมานานแค่ไหนครับ
อ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเต็มที่ครับผม
ต้องถามท่านผู้ชมด้วยว่าหนึ่งสัปดาห์ในการฟิตซ้อม
เพื่อมาจะเอาชนะไฟป่าวันนี้คิดว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าชื่อชั้นผมดีกว่าการผ่านเกรดมวยดีกว่าครับ

ทุกลูกครับหมัดเท้าเข่าศอกครับ
เป็นคำขู่ที่ทางไฟป่าต้องฟังด้วยนะครับ
ไฟป่าในฐานะที่พูดถึงประสบการณ์แล้วเราอาจจะไปลองกล้องนครบาล
แต่ความสดนั้นไฟป่าสดกว่าวันนี้เตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง
เต็มตัวมาดีครับ เต็มที่ครับ

เพราะว่าเห็นช่วงหลังกล้องนครบานนั้นโดนหมัดแล้วหล่นบ่อย
วันนี้เตรียมหมัดมาอย่างเดียวเอาอยู่

ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะครับร่างกายถ้าบอกจริงแล้วถือว่า

ทางไฟป่าบอกว่าวันนี้มีหมัดจะพิชิตกล้องนครบาล
แต่ก็นครบานบอกว่าหมัดเท้าเข่าศอกวันนี้ครบเครื่อง

คี โหมกระหน่ำลัดตีเสียบทะลวง เขาคือไฟป่าสอนรงฤทธิ์ เชือดกับฝ่ายน้ำเงินมวยยักษ์หน้าหยก ขุนเข่าไร้มิตรขวางแทงดุดัน เขาคือก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์ มวยของเราวันนี้ขอบอกกันดุเหลือเกินครับ

ครับตอนนี้คู่เอกประจำรายการวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับ
พฤษภาคม ฝ่ายแดงไฟป่าสอนรงฤทธิ์
ชื่อนรงชัย มูลเวียงชัยอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว หนึ่งร้อย ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบ ครั้ง แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง เสมอ ห้า ครั้งครับ
มีดีกีเป็นแชมป์มวยรอบครับมาจากสยามเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนอินทราชัยชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
ชื่อนพฤทธิ์บริบุตรอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษครับ
ชกมาแล้ว เก้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบ ครั้ง แพ้ ยี่สิบหก ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนพญาหลวงหรือพญามดพยัคฆ์ภูดินครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
รูปร่างช่วงชกนะครับ ไฟป่านี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร
ส่วนน้ำเงินกล้องนครบาลสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ
ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยก้องนครบาลนี่ ยืนอยู่คู่กันนี่รูปร่างยืนลอยกว่ากันเยอะเลยครับ
ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกสูงกว่า หก เซนติเมตรครับ

ด้วยหมัด แต่มาเสร็จครับ

ศอกแล้วก็แทงเข่าเข้าไป

สูง๑๗๙เซนติเมตรครับ

คู่บนเวทีอยู่ครับ

เอสวันครับ

ชดำเนิน

ผ่านสังเวียนมาเยอะ รูป

ดี

เทียบตัวด้วย โอ้โห

คู่ห้าครับนิวพยัคฆ์นี่เกิดป่วยกระทันหันครับ

ผู้จัดครับโปรเตอร์ยอดมหาชนครับ
คุณทรงชัยรัตนสุบรรณก็เลยตัดคู่นี้ออกไปครับ
ครับคู่เอกนำรายการแล้วครับจะเริ่มแล้วครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
นับน็อกหรือเปล่าคู่นี้ตอนสัมภาษณ์เมื่อสักครู่พี่ปะ
กางเกงสีแดงไฟป่าบอกว่าช่วงหลังๆนี่ก้องนครบาลโดนหมัดแล้วหลับเรื่อย

มวยใหญ่นี่นะเจอเข้าไปมันก็หลับอะ
เขารุ่นใหญ่สายอาวุธกันเจ็บทั้งสิ้นเลยนะ

เมื่อกี้นี้มีมีแฟนมวยนะหัวหน้าชอห้าพยัคฆ์

เขาบอกตอนนี้ผมดูอยู่ที่ประเทศจีน
อยู่ที่ประเทศจีนนี่ชห้าพยักษ์

โด่งผลเจริญเขาไปร่วมกันที่ประเทศจีน

โดยเฉพาะมวยมันแบบนี้ท่านผู้ชมดูเลย

กระดูกมวยกระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวย

กล้องนครบานแต่แดงนั้นช่วงหลังสด

ไรมิตรไม่มีเพื่อนเลยเหรอ เจ้ากล้องนครบาลไง

ต่อยกับผมพวกผมทีไรคุณตีพวกผมทุกที
ตีเอาไส้แตกเลยกล้อง นครบาลนี่นี่

นี่กล้องนครบาลลูกศิษย์ของอาจารย์ประกิต
ถ้าดูการขยับแล้วเหมือนมั่นใจนะ

ความสดร่างกายนี่ต้องยกให้กับฝ่ายแดงไฟป่า
ไฟป่าไม่ใช่ไฟแนนซ์นะ

แต่ถ้าติดไฟป่าเนี่ยนะก็ต้องโดนจับนะ

ช่วงนี้อันตรายเลยนะคสชบอกไม่ได้ประเภทจุดไฟป่านี่

แต่อย่างนี้ดีกว่าติดติดดูไฟป่าดีกว่า
ยาวไปผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ

ท่านผู้ชมครับศุกร์ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ

รวมเอาคอนเสิร์ตวงล็อกแถวหน้า

บนแผ่นดินไทยของฮีโร่พระถิ่นแชมป์โลก

สังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิป

นายอิโตะนะครับผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่น

ตั้งแต่เวลาสามทุ่มสิบห้าเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

เปิดไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ครับเป็นไง

คอยรบกวนตลอดนะกล้องนครบาน

ไฟป่า เสียช่วงด้วยไง
อ่า รูปร่างเสียเปรียบ

ครับมวยคู่เอกเราผ่านมายกแรกครับ
ฝ่ายกล้องนครบานฝ่ายเดินเข้าหาเลย

ไฟป่านี่จะรัดปีกตีเข่าในเลยครับ
ครับกล้องนครบาลสาดแข้งซ้ายเข้าลำตัว
ส่วนไฟป่าเกี่ยวขาได้แต่ดันไม่ล้มครับ
ตอนนี้ขอบคุณครับกาวซิเมนตาจระเข้เขียวครับ
ชนะน็อกรับ สามพัน บาท
จระเข้ฟาดหางรับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
วันนี้จราเข้เขียวนี่จ่ายไปแล้ว หกพัน บาท
คู่แรกนั้นจ่ายให้กับทางเรือนไทยนะครับ
คู่ที่สองก็ไวไฟนะครับก็จ่ายไปอีก สามพัน บาท
ที่ผู้นำรายการนับน็อกนี่เกิดขึ้นได้อีกครับ
อาวุธหนักแรงเลยนะครับแดงไฟป่าแต่เสียช่วง
น้ำเงินวางแข้งซ้ายเข้ามานี่สะดุ้งเลยครับไฟป่า

หน้าตา ผ่องแผ้วดีเลยวันนี้ ซ้ายเตะเจอแข้งขวา โต้กันไปเตะกันมาแม่มวยอย่างนี้นี่ได้เสียอีกแล้วสนุกแล้วอีกคู่หนึ่งแล้วคุณผู้ ชม อะ พลิกอีกหรือเปล่า อ้าว อีกแล้วเหรอ

คือตามบรรดาเกจิอาจารย์โอ้โหเต็มเต็มเลยเม็ดนี้โอ้โหดูได้นะ
ฮือเลยทั้งสนามเลย
เหมือนตัวเองโดนเองเลยแข้งเมื่อสักครู่เลย
ดูมั่นใจเลยบีบเลยนะวันนี้กล้องนครบาลไม่มีเชิง
คนบอกทำไมรุ่นน้องต้องต่อรุ่นพี่
คือตามประกบชื่อกันแล้วเนี่ยทุกคนต้องมองว่าไอ้เจ้าไฟป่าเหนือแน่
เพื่อความเหมาะสมในในเมื่อเหนือเอาน้ำหนักต่อให้เขาสองปอนด์
นี่นี่คือกล้องนครบาล อย่างนี้สนุกแล้วนะครับคุณผู้ชม
มาถึงตรงนี้แล้วชี้กันไปชี้กันมา นี่อ้าวเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินอีกแล้ว
ฟอร์มเดิมกลับมาหรือยังครับกล้องนครบาล
ยุบหรือเปล่าเหี่ยวหรือไม่นะครับกล้องนครบาน
ลายนี้ถือว่าปราบต่างชาติอย่างเดียวเลยนะ
สิงห์สนามหลวงตัวจริงเลยนะ
เกี่ยวตลอดแข้งซ้ายคอยเตะคอยรบกวนตลอด
ถึงน็อกได้เลยเหมือนกัน แม่เมื่อสักครู่นี้เตะขวาเข้าไปก้านคอ
โอ้โห น่าอยู่นะ น่าอยู่เลยถ้าไม่ติดเชือกแล้วก็มีปัญหาเลยล่ะครับ
ลูกเมื่อสักครู่ ค่อยเบียดค่อยขยับ
ตอนนี้ความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วที่เวทีมวยสตูดิโอ
มันมันต่อยแบบนี้นี่ไม่ได้เหนือแล้วนะ

ไม่ได้เหนือแล้วนะไฟป่าโอ้เจอแข้งซ้ายนี่รบกวนตลอด

แตกอีกแล้ว ดูแตกอีกแล้วพี่ป่าไฟป่าโหนกแก้มซ้าย
ไม่ได้ยินเขาสัมภาษณ์เขาบอกผมรุ่นพี่

เจอขาทำท่าเอียงเหมือนกันนะ

ฟิตซ้อมมาไม่ดีนี่ เหนื่อยเหมือน กันนะเอาแล้ว ออกอาการหรือเปล่า

เอาหันล่างอย่างเดียวชักได้ใจแล้วไฟป่า

มันสนุกตรงไหนเจ็บแล้วยังยิ้มอีกเนี่ย
แต่วันนี้แข้งซ้ายหน้านี่ใช้การได้ดีเหลือเกินนะ

ยังต้องลุ้นกันหมดยกสอง ครับมวยคู่เอกเราผ่านมาแล้วสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับ
ทางด้านก้องนครบาลสับศอกซ้ายเข้า โดนไฟป่านี่หวดแข้งขวาคืนนี่โอ้โหเตะเข้ากก
ดูเดือดทุกคู่ครับวันนี้
ระเนระนาดแล้วเนี่ย
ทั้งเข่าทั้งหมัดโอ้โหแลกกันน่าดูครับ ครับ
มันดูเดือดอย่างเดียวไม่พอเนี่ยมันพลิกแล้วพลิกอีกพลิกกันจนเจ็บตัวกันไปข้าง
ท่านผู้ชมยกที่สามปล่อยตัวออกมาแล้ว

นะครับติดเลือดมาหน่อยนึงมีตำหนิมานิดนึงแล้ว
ไฟป่าสอนรงฤทธิ์แดงน้ำเงิน
กล้องนครบาลตัวใหญ่กว่าแต่ต้องระวัง

เมื่อสักครู่โกน้อยปืนรัตนาบอกเลยนะครับ
บอกไฟป่าหันล่างเยอะเจาะยางเยอะ

โดยเฉพาะแข้งซ้ายหน้าวันนี้ทำงานได้ดีเหลือเกินนะ

ตอนนี้วัดกันที่พละกำลังอย่างเดียวแล้วนะเวลา
เตะเกี่ยวแล้วสะบัดออกมานี่มีลูกถีบยันด้วยนะก้องนครบาลลูกถนัด ไม่

แข้งซ้ายเนี่ยนะเตะเข้าทุกเม็ด ไฟป่าลุ้นใน
เข่า แลกตีจริงแล้วพื้นเพมวยเข่านะ

มวยประสบการณ์นานนี่มี

เจาะยางอย่างเดียวนะไฟป่า

ช่วงเห็นเลยนะครับ
วยชี้เลย

ยางเข้าไปเยอะเลย มาถึงตรงนี้แล้วนี่

ถ้าวันนี้แข้งซ้ายน้ำเงินทำงานนะ

เพราะจะเล็งต่อยขวานี่ต้องระวังเลย
ถ้าจะดูลูกสวยงามแล้วก็
ไอ้เจ้ากองนครบาลนี่ทำได้ดีนะ

ยกหนึ่งโดนยกสองมาโดนอีก

ต้องระวังนะครับอย่างที่บอกเลย

แข้งซ้ายขึ้นก้านคอเลยนะต้องระวังด้วย

หวาดเสียวเหลือเกินนะ ภาวะขวงหรือเปล่าเดินต่อ นี่

ปลายยกสามแข้งซ้ายเตะลำตัวเต็ม

เอาดูขยับไม่นิ่งไม่รอแล้ว
วงในตัวเล็กตัวใหญ่
ยัดไส้ตีขวาติดเอ้า
วางแข้งซ้ายนี่ป้องกันหมัดขวาของไฟป่าไปในตัวด้วยนะครับ
ถ้าซ้ายหลุดก็โดนขวาได้อะมือมือต้องระวังนะครับซ้ายมาอีกแล้ว
โอ้ขวาขึ้นมาสวยเลยแข้งนี้หันล่างชูมือบอกไม่มีอะไร
แม่ถ้าโดนหันล่างบ่อยนี่แข้งซ้ายเตะไม่ได้อันตรายเหมือนกันนะ
เขาหนมุดที่สาม
ครับมวยคู่เอกเราผ่านมาแล้วสามยกนี่เป็นภาพช้ายกที่สาม
กองนครกองนครบาลนี่โดนสะดุ้งเนี่ยแต่มาได้ดีแล้วปวดแข้งขวาสูง

โดนไปขาแข้งอ่อนหมดเลยทางไฟป่า

ตอนนี้ทางด้านอาจารย์องค์อาจครับกับคุณสมชายมิตซูครับ

คู่นี้แฟนมวยอย่าไปกระพริบตาพี่ปาก
เพราะโอกาสอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ
กองเชียร์นี่ขนมาเยอะด้วยเนี่ยบอกให้หันล่างเยอะ

ทางมุมแดงบอกหมดแล้วหมดแล้วน้ำเงินหมดแล้วถ้าไม่หมดอะ

เป็นคู่มวยที่ตื่นเต้นอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ต้องขยับเปิดเกมแล้วนะตามบรรดาเกจิอาจารย์บอกว่าฝ่ายแดงเหนือกว่าแข้งขวาสาด
ขยับเดินแล้วคอยโต้ตลอดนะ
เจอขาเลี่ยงหรือเปล่าเลี่ยงหรือเปล่าตัดเจาะยางไปเรื่อย อ้าวว่ายังไง เจาะยางอย่างเดียวแล้วตอนนี้ อ้าวสวนด้วยศอกสวนด้วยศอกโอ้ตื่นเต้นมาก แม่ก้องนครบาล
ไม่ยกแข้งซ้ายเลยนะครับ ประกบในตีแล้วตอนนี้จริง ๆ แล้วน้ำเงินนะแม่พื้นฐานนี่ดั้งเดิมก็เป็นมวย
ด้วยนะครับเจอกางเกงสีแดงไฟป่า
ติดในติดในเข้าไปน้ำเงินแก้ยังไงไฟป่าต้องบู๊ให้ติดเลยนะครับอยู่ห่างไม่ได้
ถ้าอยู่ห่างจะโดนเตะซ้ายต่อยซ้ายก่อน มาฟัง
ตลอดนะกล้องนครบาล บวกศอกไง ขวาคอยรบกวน วงในลุ้นตัวเล็กตีตัวใหญ่ตัวเล็กตีตัวใหญ่เข่าขวาตีไปเรื่อย

มาจ้องไม่ได้มาเฉยไม่ได้ครับไฟป่า

แข้งขวาสาดแข้งขวาเตะ

โต้คืน วงใน

พลิกเหลี่ยมไม่ลงพลิกไม่ลง
มัดวงในขวาตีไปเรื่อย

เสียช่วงครับไอ้วืดก็ไม่ดี

โดนของแรงของหนักทั้งสิ้นนะ วันนี้มาดีเหลือเกินนะ
ดูเกมแล้วนี่แม่ตามอนาคตหลายคนอ่านว่าเดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวมันก็เหี่ยว
มันไม่ยุบมันไม่เหี่ยวดิคนที่ว่าคิดไว้นี่กลายเป็นยุบเหี่ยวไปเองเลย
คนที่พูดไอ้เหี่ยวเอง ขยับวางขวา
แข้งขวาวันนี้ทำงานได้ดีแข้งซ้ายก็ดี
ซ้ายได้ขวาดีเลยนะครับกล้องนครบาน
ไฟป่านี่ท้อไม่ได้เลยนะต้องขยับ
ในช่วง ปลายยกแข้งขวาเตะ มาเตะ
มาแต่ละแข้งสะเทือนนะสะทกสะท้านเลย
โอ้โห นี่แหละครับกล้องนครบาล
แข้งสถานเวทีสะเทือนแล้วครับแต่ละแข้ง
ไฟป่าพยายามจะติดในมันเข้าไม่ได้พอเข้าไปมันโดนแข้งก่อนเนี่ย
สะสมเยอะมากเลยรับเยอะ
โดนแล้วกระเด็นออกมาอีก

ซ้ายคอยยับสายตาคอยดูแล้วคอยดักคอยแทงไปเรื่อย
ตอนนี้เน้นเน้นหมัดอย่างเดียวแล้วไฟป่า

มาสุดยอดครับวันนี้ หมดยกที่สี่ เดี๋ยวดูยก
โดนก้อนคอนบาลเกี่ยวขาได้ฟันศอกสวนเลย

ดอกนี่หนักแรงทั้งนั้น

หัวแข้งขวาวันนี้ทำดีได้ทำดีได้มากเลยครับ
แข้งขวานี่ช่วยได้เยอะครับทั้งคู่นี่ได้มีมีเลือดครับมีแผลแตกด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ครับไป
คุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ แม่ท่านผู้ชมครับ

เกงสีแดงได้เงินอาชีพถึงสามแสนบาทนะพี่ป่า

ต่อยอย่างเดียวเลยมียามอบให้สามแสนบาทนะถ้า

ถ้าชนะกลับมานี่ถอยรถกลับบ้านได้เลย

ไฟป่า ไฟ ป่า ต่อยอย่าง เดียวอะ
ไฟแนนซ์ไม่ต้องไปจ่ายเลยนะถ้าต่อยลงไปนะ
หลับเลยล่ะสบายเลยล่ะ
แต่ว่าวันนี้ไอ้เจ้ากล้องนครบาลมันก็มาดีเหลือเกิน

ไม่สะเทือนไม่สะทกและสายตาคอยดูหลบหลีกไปเรื่อย
สบายโอ้ยดักแทง

สายตายังดีอยู่ด้วยนะกล้องนครบาล
ชนะสามแสน
อยู่ใกล้แค่เอื้อมจะคว้าถึงหรือเปล่า

ทำคะแนนนำแล้วก็ถือว่ากระดูกมวยนี่
แข็งโป๊กลีลาความเก๋าเกม
สายตาคอยดูไม่ไม่ม่วงไม่สีซัว
ดูเขาเห็นเลยตาเห็นมองเห็นหมด
กะระยะผิดไงมันช่วงสั้นกว่าพี่ป่า

อืม แต่ว่ามันก็ใส่กันแบบสุดๆแล้วครับ
ไฟป่านี่ก็ เร่งเยอะด้วยไงต้น
นะเร่งเยอะแล้วไปโดนก้านคอ

เหมือนกับสารภาพแล้วตอนนี้
เดี๋ยวย้ำผลหน่อยท่านผู้ชมครับ เรือนไทยชนะ ที เค โอ เลได้ยกสี่
ยอดขุนทัพแพ้คะแนนก้องกระบี่ขุนศึกแพ้ทีโอไวไฟยกสามนี่เป็นผู้นำรายการนะครับ
เสาร์ยี่สิบแปด พฤษภาคมครับแฟนไทยรัฐทีวีเตรียมรับความสนุกในกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่สอง
มันเต็มพิกัดกับพาเรทคอนเสิร์ตพบกระต่ายกระแตอาสยามและเป็กกี้ศรีสัญญา
ลุ้นเงินล้านนะครับในช่วงร้องได้ให้ล้านสัญจรและอัปเดตรายการในช่องไทยรัฐทีวีกับทีมพิธีกรสุดแซ่บ
พลอยพิมรจิตเอื้อวงชัยใบตองรัชตะวัน โภชนุกูลนะครับจากรายการผลิตบันเทิง
และบุ๊กสืบสกุลทันดีจากรายการรถปลดทุกข์ ร่วมด้วยคอนเสิร์ตดาวรุ่งน้องใหม่จากไทยรัฐทีวีครับ
ที่โดมกิจกรรมองค์พระปฐมเจดีย์ประตูพระร่วงโรจนฤทธิ์ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
และอย่าลืมติดตามความสนุกทุกวันเสาร์สุดท้ายปลายเดือนตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้านไทยได้นะครับ

ท่านผู้ชมครับหลังจากจบรายการห้าโมงไปสี่โมงไปแล้วนะครับ
ชมฟุตซอลไทยแลนด์ลีกได้ต่อเลยนะครับ
ปีนี้ไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายทอดสดฟุตบอลหลายรายการเลยนะครับ
ทางฟุตบอลชิงถ้วยประธานคิงส์ครับด้วยนะครับรวมถึงฟุตซอลไทยแลนด์ลีกด้วย
ทั้งสองรายการนี้ถือว่าน่าสนใจแล้วก็อยู่ในความสนใจของแฟนบอลทั่วประเทศครับ

เสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะ มีชิงแชมป์นะ
มรกฏคมสายไหมนะครับชิงแชมป์กับการกกรรมนาศ
อย่าไปถอนนะ อ่าเอา แน่ๆเอา แน่ๆครับ ไม่มี ตั้งใจเอาแชมป์อยู่แล้ว นะแล้วก็จาตุมาด้วยนะ
เด็ดขาดปพงสว่างใส่กระเดลิศปอเตลกุล เป็นคู่รอง โอเค
ยังมีเปเป้เล็กเจอกับกล้องเพชรนะครับ
แก่นแก้วเจอกับกังวานทองผู้ชนะนะครับกู้ชื่อคืนสักทีก้องนครบาลสกิมลุงโลด
ชนะคะแนนไฟป่าสอนรงฤทธิ์ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐไปถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะครับ